วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
วันนี้เลยเขามีงานบุญให้กับนักร้องลูกทุ่งและตลกผู้ล่วงลับ

ซึ่งนอกจากพิธีบุญแล้วยังมีเหล่านักร้องค่ะไปเปิดการแสดงด้วย
วันนี้บอกแล้วเราส่งผู้สื่อข่าวไปทั่วทุกสารทิศ
เราส่งหญิงอ้อนทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราลงพื้นที่อยู่หน้างานแล้ว
ไปติดตามกันเลยจ้าสวัสดีจ้าหญิงอ้อม สวัสดีค่ะสามสาวที่สตูดิโอค่ะตอนนี้อ้อมอยู่ที่วัดไร่ขิงนะคะพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะบนเวทีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะคะคือเสียงของพี่ดวงจันทร์สุวรรณีนะคะที่ตั้งใจเดินทางค่ะมาร้องเพลงมอบความสุขให้กับชาวบ้านค่ะที่เดินทางมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่นักร้องนักแต่งเพลงครูเพลงแล้วก็ศิลปิน
๔๙๒คนค่ะ
โดยงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยเจ้าคุณแย้มเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงค่ะ
พระอารามหลวงที่อยากจะลำลึกถึงเหล่าศิลปินลูกทุ่งและก็ตลกนะคะ
ที่ถึงแม้ว่าพวกเขานะคะจะจากไปแล้ว
แต่ผลงานของพวกเขายังสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคนในวันนี้
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะได้มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล
และทอดผ้าไตรบางสกุลพร้อมทั้งเผารายชื่อศิลปินนักร้องลูกทุ่งและตลก
ที่เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนนะคะ
ซึ่งเป็นตามความเชื่อของคนโบราณค่ะ
ซึ่งมีศิลปินเดินทางมาร่วมงานมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสมมาตรราชศรีมาจอมขวัญกรยาสัญญาพรนาราย
ออสโฟเอสดำรงวงทองทศพลหินพาน
โดยพี่ทศพลบอกว่าดีใจมากค่ะที่ได้มามีส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้
เพราะว่าตัวเองก็นำบทเพลงของเหล่าศิลปินผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
มาร้องหาเลี้ยงตัวเองและก็ครอบครัวจนถึงทุกวันนี้เช่นกันค่ะ
พวกเราศิลปินทุกคนนะฮะก็ได้มารำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านได้สร้างคุณอุปการให้กับวงการทั้งลูกทุ่ง ทั้งบทเพลงทั้งบทเพลงลูกทุ่งทั้งตลกทั้งดาราหลายๆ
เพลงมันจะเป็นบทเพลงเก่าๆของศิลปินนักร้องรุ่นเก่านะฮะ ไล่มาหลายท่าน

พี่โอ่งสลักจิตสวัสดีค่ะ พี่โอ่งคะวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาบ้างคะ เอ่อก็นำเพลงของพี่พึ่งมาร้องอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเราต้องร้องเพลงเพลงให้มันสนุกเข้าไว้ค่ะ พี่โอ่งรู้สึกยังไงบ้างที่เหล่าศิลปินลูกทุ่งไม่เคยทิ้งกันเลย
ต้องขอบคุณนะคะทางทางวัดไร่ขิงนะคะที่ยังจัดงานตรงนี้ทุกปีนะคะ
ที่เรียกว่าทำบุญให้กับศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นตลกไม่ว่าจะเป็นดาราหรือยังไงก็ตามนะคะก็ต้อง
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมบุญกันแล้วก็ขอบคุณศิลปินด้วย
ค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้พี่โอ่งไปเตรียมตัว
แต่ว่าคุณผู้ชมที่อยากจะมาสนุกความสนุกแบบนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ยังสามารถเดินทางมาได้นะคะที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม
นะคะ เพราะว่างานจะมีขึ้นจนถึงเที่ยงคืนใช่ไหมคะพี่โอ่ง

แต่ก่อนจากไปพี่โอ่งค่ะขอสักท่อนค่ะ

เอาค่ะขอส่งกลับให้กับสตูค่ะ